กันต่อเลยดีกว่าแต่ว่าเป็นต้นยาง
ต้นยางอาจจะไม่แปลกค่ะคุณผู้ชมแต่จะพาไปดูความใหญ่แล้วก็เก่าแก่ของมัน
เพราะว่ามีอายุถึงสามร้อยปีเลยทีเดียว
ไปที่ทำการปรายศนีย์พิมายค่ะไม่ได้ไปส่งปรายศนีย์นะคะ
แต่ว่าพาไปดูต้นนี้เป็นต้นยางใหญ่ใหญ่เท่ากับเจ็ดคนโอบอะคุณ
แล้วอายุเนี่ยบอกเลยไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบปีมีสามร้อยปีแน่นอนนะคะ
ต้นยางนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่า
มีพึ่งหลวงกว่าสิบรังมาทำรังอยู่บนต้น
เต็มไปหมดเลย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ?
เยอะมากคุณลุงวีรัตน์นะคะอายุหกสิบสองปี
เป็นคนดูแลทำความสะอาดในบริเวณปรายศนีย์พิมายเนี่ยค่ะ
คุณลุงวีรัฐเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนที่เขากำลังทำความสะอาด
อยู่บริเวณรอบต้นยางใหญ่ต้นนี้เนี่ยนะเขาพบรังพึ่งเนี่ยเขาเจอรังพึ่งเนี่ยหนึ่งรัง
ร่วงลงมาด้านล่าง อ๋อมันร่วงลงมา
ตกใจเลยเพราะว่าเป็นรังขนาดใหญ่นี่ใหญ่มาก
รังพึ่งใหญ่มากอาจจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกใช่ไหมคะ
ประกอบกับว่ามีลมแรงอะไรแบบเนี้ยก็เลยพัดทำให้รังพึ่งเนี่ย
ร่วงหล่นลงมา คุณลุงยังบอกอีกด้วยว่าลึกๆแล้วเนี่ย ครับ
ตัวเขาคิดว่าที่รังพึ่งหล่นมาครั้งนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าต้นยางใหญ่และรังพึ่งจะมาให้โชคให้ลาบกับคุณลุง
อ๋อเหรอ เออแต่ก็ไม่ได้ถามคุณลุงว่าเป็นไงบ้าง
ลืมถามไปแต่นอกจากคุณลุงแล้วนะ
ยังมีชาวบ้านแถวนั้นที่เขาอยู่ระแวกนั้น
เขามาขอพรที่นี่กันเยอะเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีตั้งสารเอาไว้ใช่ไหมคะ
ก็จะมาขอพรขอโชคขอลาบบางคนก็นำผ้าแพร่เจ็ดสีมาด้วยแบบนี้
ก็มาผูกรอบต้นยางนะแต่ต้องใช้ผ้ายาวหน่อย
เพราะว่าต้นนี้เจ็ดคนโอบแน่ก็หวังจะพึ่งบารมีต้นยางใหญ่โบราณให้
ประสบความสำเร็จมุ่งหวังตามคำขอสมปรารถนาอะไรแบบนี้
แต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเนาะเรื่องของความเชื่อแบบนี้นะ
แม่นะเรื่องของความเชื่อเราก็มีนำเสนอกันแบบหลากหลายรูปแบบเลย
จริงนะมันไม่เข้าใครออกใครเชื่อเอาไว้ก็ทำให้เดือดร้อนใครก็ไม่ว่ากันนะ